ฉันขอชื่นชมชาวเน็ตเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้เป็นนักสืบทำงานเร็วกว่าตำรวจนะคะ
คือมันมีเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ไปขโมยทองที่ร้านขายทองแล้วก็หนีไป
ตำรวจยังไม่สามารถตามจับกลุ่มตัวได้
แต่ชาวเน็ตค่ะเข้าไปให้เบาะแสกับตำรวจ

จุดเกิดเหตุก็คือร้านขายทองแม่หลวน
เก้าตำบลศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ

ใส่เสื้อคอกลมแบบนี้ทำทีว่าจะมาซื้อทอง
แล้วก็สุดท้ายก็เอาทองไปวิ่งไปแบบนี้ค่ะ
วิ่งออกไปหน้าร้านนะคะคือกล้องวงจรปิดเนี่ย

คนร้ายเนี่ยวิ่งหนีมา

แล้วก็หลบหนีไปส่วนเจ้าของร้านค่ะ
ได้แต่เอาเก้าอี้มาทุบรถนะคะ

มีสร้อยข้อมือทองคำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
สร้อยคอทองคำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
คิดเป็นมูลค่าเงินก็คือเก้าหมื่นกว่าบาท

ตำรวจได้ไปออกตรวจกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
ทีนี้รู้แล้วนะคะว่าเส้นทางเนี่ยคนร้ายใช้เส้นไหนหลบหนี
ส่วนนี้นะคะวงกลมนี่แหละที่คาดว่าน่าจะเป็นคนร้าย
ชาวเน็ตเขาก็มีการให้ข้อมูลมาด้วยนะคะ
ส่วนเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีก็คือสี่แยกโคกขวาง
มุ่งหน้าแยกกระเบาะไผ่ผ่านวิทยาลัยเทคนิคบุรพาปราจีน
เข้าถนนสายสามศูนย์สี่มุ่งหน้าสู่พื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะชาวเน็ตบอกว่าคนร้ายคนนี้ชื่อว่ามาย
แล้วเนี่ยส่งรูปนี้มาให้ตำรวจเป็นเสื้อตัวเดียวกันกับที่
ใส่ไปแล้วก็ใช้ก่อเหตุตำรวจเขาก็เลยไปขยายผลเพิ่มเติมที่สุดแล้ว
ก็ทราบนะคะว่าคนร้ายชื่อจริงก็คือนางสาวสูนิสาเทศสาย
อายุยี่สิบสองปีเป็นคนในพื้นที่ท่ากระดานอำเภอสนามชายเขต
จังหวัดฉะเชิงเซาตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งออกติดตาม
เพื่อที่จะไปจับกลุ่มมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด